จอทีวีฮะมีเรื่องหลอนๆนครศรีธรรมราชฮะ
หลอนขนาดไหนมีคุณพ่อคนหนึ่งวัยประมาณสักหกสิบเจ็ดปี
ตายนะงานศพเพิ่งจบไปปรากฏว่าก็เอาอัฐิคือกระดูก

ทำไม ได้เรื่องคืออยู่ดีๆมีใบหน้าอาคารคุณโรสลิน
มีใบหน้าปริศนาโผล่มาที่กระจกรถ

เหมือนเหมือนหน้ามันแนบอยู่กับกระจกเนี่ย
ใช่เคยเล่นไหมเอาหน้าไป บี้ แล้วหน้าเรา จะเป็นแบนหน่อยอะ เออเออ เออ เออ

ตายแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แนบกระจกรถ
หมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีเจ็ดห้าแปดสองสุราธานี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านเลขที่เก้าสิบหกทับสาม
อยู่หมู่สองตำบลกุเระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชฮะ
ไปเจอคุณป้าเสงี่ยมไปเจอคุณปรีดา
คุณป้าเนี่ยเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
คุณปรีดาเป็นลูกของผู้เสียชีวิตฮะ
เรื่องพิษวงศ์เกิดหลังจากหัวหน้าครอบครัว
ก็คือในแคล้วมั่นคงอายุหกสิบเจ็ดปีแกเสียชีวิต
งานศพก็จัดไปจัดขึ้นที่วัดภูเขาดิน
งานศพเพิ่งจบเก็บอัฐิเก็บกระดูกมาไว้ที่บ้าน
พอตื่นเช้ามาลูกเมียตะลึงเลยฮะ
ตะลึงเพราะมีรอยหน้าปริศนาแนบมากับรถ
แนบมาอยู่ที่รถฮะตรวจสอบมาตรวจสอบไป
คือคนในครอบครัวเขาก็ดูกันเอง
เงี่ยมกับคุณปรีดามองหน้ากันแล้วลงความเห็น

ใช่แน่ขนาดไหนเดี๋ยวฟังทั้งสองท่านนะ เออผมก็แปลกใจนะว่าผมก็ไม่เคยเห็นมานะว่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นพ่อ เพราะพ่อต้องการจะอยู่กับเรา ผมก็เอะใจเหลือไปเออผมก็ไม่เคยเห็นเอาไป
คิดว่าพ่อน่าจะมาอยู่กับเรา พ่อน่าจะไปอยู่กับเราแล้วก็ยังไงอะ
พี่อ่านผมก็แปลกใจจริงๆผมก็เลย ก็เลยบอกในพี่ในน้อง ก็ไปดูกัน ก็โดยบอกกับพี่น้องให้ไปดู ไปดูกันแล้วก็ โอเคพอทุกคนก็ลงความเห็นด้วยว่าคล้ายๆพ่อ
พ่อแน่ฮะคือเอาภาพมาเทียบกันดูเทียบกันดูคืออะไรมีรอยยิ้มยิ้มกว้าง
แล้วก็ยิ้มเห็นฟันรูจมูกรอยจมูกหนวดเครา
เป็นเหมือนพ่อแคล้วทุกประการฮะ
คนในครอบครัวครัวเชื่อว่าพ่อแค้วเนี่ยกลับมากลับมาอยู่บ้าน
ชาวบ้านเขาก็เชื่อแบบนั้นเหมือนกันว่าลุงแค้วเนี่ยมาให้โชค
เพราะฉะนั้นชาวบ้านย่านนี้เขาก็เลยมาจดจดจ้องแล้วก็ได้ตัวเลขกลับไป
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้าน เก้าสิบหกทับสาม หรือเลขทะเบียนรถคันนี้กไก่สฤษีเจ็ดห้าแปดสองสุราษฎร์ธานี
นี่คือเรื่องราวที่ชวนพิษวงศ์ในพื้นที่สุราธานีนะฮะ